ที่คู่รักคู่นี้นะคะพี่ซินดี้แล้วก็ไบรอนค่ะ
โอ้โหคลองรักกันมาสามสิบสองปีค่ะ
เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งฉลองวันเกิดไปนะคะ
แล้วก็ล่าสุดมาเผยเคล็ดลับคลองรักนะคะ

เขาบอกว่าเนี่ยไม่เอาทีวีเข้าในห้องนอนนะคะ
จะเป็นเพราะว่าอะไรไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ

เข้าใจกันเข้าใจกันคุยกันทุกเรื่องเปิดใจกัน
คือมันไม่มีอะไรที่แบบไม่คุยกัน
โกรธอะไรกันก็ให้ต้องเคลียร์ก่อนนอน
ในห้องนอนเห็นพี่บอกว่าห้ามเอาทีวีเข้าเลย
ในห้องนอน ฟังดูแปลกเหรอ?
ห้องนอนมีไว้สำหรับสองอย่างเท่านั้นค่ะ
ไม่เน้นดูทีวีเราทำอย่างอื่นอ่านหนังสือทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็อย่าเอาทีวีเข้าห้องนอนนะ ถึงว่าพี่ไบรอันถึงแบบไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้จะกลับไปเอาทีวีออกนอกห้องเลย โอ้ค่ะ